สวัสดีค่ะ ดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
คุณอยู่กับไทยรัฐดีเบตเวทีภาคเหนือ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่นี่นะคะ
ทุกท่านอยู่กับไทยรัฐดีเบตนะคะ
วันนี้เรามาที่ภาคเหนือเราใช้พื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว

ถ้าใครถนัด Facebook นะคะก็จะเป็นไทยรัฐออนไลน์ และไทยรัฐทีวีนะคะ ใครถนัด YouTube ก็จะเป็น YouTube ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็มีช่องทาง YouTube จอมขวัญด้วยนะคะ
กระจายกระจายกันดูได้ทุกพรรคจะพูดเรื่องฝุ่น
ถ้าจะแก้ที่ต้นตอให้ลึกที่สุด ดิฉันให้ทุกท่านที่พร้อม ต้องการจะพูดเรื่องฝุ่น
ถ้าจะแก้ให้ลึกที่สุดต้องแก้จากอะไรคะ
แต่ที่สำคัญที่สุดมีทีมงานคอยมอนิเตอร์อยู่
ใครที่อยากจะฟังประเด็นไหน ถ้าเราเสียบเข้าไปได้ เราจะเสียบเข้าไปให้
ใช้ผู้สมัครให้เต็มที่นะคะ
เมื่อกี้ถามว่ามันสามารถจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เขาเห็นจุดที่มีไฟไหม้ที่มีการเผาเนี่ยทุกพื้นที่ชัดเจน
สามารถจะ track ย้อนกลับได้เลยว่าเป็นของใครปลูกให้ใครส่งให้ใครเนี่ย
ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่อีกจนถึงกว่าจะเลือกตั้งเสร็จอีกสองอาทิตย์
แล้วก็รักษาการอีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะได้รัฐบาลใหม่อีก สี่สิบ กว่าวัน
คนเหนือตายผ่อนส่งไปเรื่อยๆ แล้วจาก สอง ล้านคนจะเป็น สาม ล้านคน สี่ ล้านคน
ที่นี้ครับมีอยู่สี่คนที่อยู่ในคอรมอฮะ
ฝากท่านชัยวุฒิฮะไปบอกลุงป้อม

ตัวสำคัญเลยแล้วก็รู้ตัวด้วยว่าว่า
ขอพูดหลังผมเพราะว่าพาดพิงแน่นอน

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ประชุมกัน
แล้วก็บอกว่าเอกชนที่เข้าร่วมมาประชุมด้วยเนี่ย

เขาคุยยังไงพอประชุมเสร็จแล้วทำไมเงียบ

เพราะว่าผมพรรคเล็ก ผมไม่ได้มีนายทุนมาสนับสนุน

ผมเลยจะบอกว่าเป็นพรรคเล็กๆพรรคใหม่ๆ
พรรคเล็กเขาไม่ให้พูดเดี๋ยวสสผมน้อยใจ

เชิญบริษัทเจริญโภคภัณฑ์คุยหน่อย

ทุกคนจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกบริษัท

ที่ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อเนี่ยท่านท่านทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย
ทีนี้คุณหมอเดี๋ยวขอย้อนกลับมาได้ไหมคะขอเสหิขอเกลี่ยไปเส หิเดี๋ยวกลับมันมันจะ

เชิญ ค่ะเชิญค่ะเสหิรอรอแป๊บนะคะครับหนึ่งนาทีหนึ่งที นะครับ รอ ได้ครับ
ขออนุญาตน้อง คือถ้าคุณจอมขวัญต้องการลึกที่สุดนะ
ลึกที่สุดเนี่ยตามที่ต้องการเนี่ย คือมันขาดกติกาในการจัดการ
ต่อให้จะมีนายทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณมีกติกาคุณเข้าคุมคุณได้หมด
แต่ประเทศนี้ไม่มีกติกาคือไม่มีกฎหมายเผอิญคุณจอมขวัญบอกห้ามพูดเรื่องกฎหมายไง
ผมก็เลยไม่พูด แต่นั่นคือสำคัญที่สุด
กฎหมายอากาศสะอาดจะออกคุณไม่ยอมให้ออก นี่แหละคือลึกที่สุดครับ
ก็จะพาดพิงเขาแบบนี้เพราะว่าสามฉบับตกไปว่าเป็นกฎหมายการเงินไง
เสหิจะใช้สิทธิ์พาดพิง ซี พี หรือใช้สิทธิ์พาดพิงลุงตู่ก่อน
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเขาพูดพาดพิงสองประเด็นเรียนให้เลือก
ของของ ของพี่ไม่พลาดพิงหรอกเนาะเพราะว่า เรื่องจริง ก็เป็นครับ เชิญค่ะ

ก็อย่างนี้ครับผมนำเรียนอย่างนี้อย่างที่คุณจอมขวัญได้พูดแล้วนะครับว่า
ต้นทุนของฝุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากภูมิอากาศนะครับ
แล้วก็ภูมิประเทศนะครับ เชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะตรงนี้เนี่ย
ว่าฝุ่นเนี่ยไม่ไปไหนนะครับโดยธรรมชาติมีอยู่แล้วนะครับ
ทำไมเกิดหน้านี้เยอะนะครับ เนื่องจากว่าลมมรสุมเนี่ย
อากาศผสมนิ่งมันไม่ไหล ฝุ่นไปมันก็ไม่ไปไหน
อากาศร้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เจออากาศเย็นมันเหมือนครอบกระทะไว้
ประกอบภูเขาล้อมรอบนะครับ โดยสภาพฝุ่นอยู่ที่นี่มากที่สุด

พอฝนตกมากๆนะครับฝุ่นก็จะหายไปหรือเจือจางไปโดยโดยธรรมชาติ

ทีนี้พอมาถึงในความพอเป็นหลักธรรมชาติเนี่ยเราควบคุมธรรมชาติไม่ได้
แต่เราพยายามที่จะแก้ไขหรือส่งเสริมอะไร
ต่างๆที่ทำให้ฝุ่นลดลง อย่าบอกรัฐบาลไม่ทำ
เครื่องบินฝนหลวงเนี่ยจอดเต็มสนามบินเลย
จอดรออะไรไหมครับ รอสภาพอากาศที่เหมาะสม
นะครับ ณ เวลานี้ทำไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดนะ
เมฆก็ไม่เกาะตัว เมื่อไหร่สภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับ

นะครับการโยนบาปให้ภาคเอกชนนะครับผมขอร้องเลย
ทุกอย่างมันเป็นบริบทที่ต่อเนื่องกันประเทศมันไม่ใช่บริษัท
ผมถามว่าไปโจมตีบริษัทเอกชนเขาเนี่ย
เราเคยนึกถึงไหมครับสมัยก่อนนั้นหมูแพงไก่แพง
ไม่มีจะกินนะครับ วันนี้อุตสาหกรรมอาหารของเรานั้นดีมากนะครับ
ประชาชนท่านเข้าถึงการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยได้มากขึ้น
ไม่ว่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลานะครับเป็นเป็นอาหารที่บริโภคได้ทั่วไป
สมัยก่อนนั้นกลายเป็นอาหารเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนในอดีตนั้น
สมัยผมเด็กๆนั้น พวกนี้เป็นอาหารของคนรวย
วันนี้พวกเราสามารถพูดใจเพราะฉะนั้นต้องมองหลาย ๆ ด้านมองให้รอบด้าน
วันหนึ่งข้างหน้าวันเวลาคุณจะแก้ปัญหาเรื่องนี้
มีปัญหาเรื่องนี้คุณก็ไปโทษเขาอันนี้ไม่ได้

เสหิกำลังจะบอกว่าอย่าไปอย่าไปโยนบาปให้บริษัทเอกชนถูกไหม
แล้วก็ลึกที่สุดที่เป็นสาเหตุที่เสหีพูดคือแอ่งกระทะของพื้นที่เหรอ
คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับคุณจอมร่วมร่วมดีเบตด้วยป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ เชิญค่ะ เอาไม่ได้ครับผมจะอธิบายต่อไปครับ ครับเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังนะครับว่า
เมื่อเราแก้ในเรื่องของธรรมชาติไม่ได้ เราสามารถทำสิ่งทำได้
ผมบอกเมื่อกี้บอกว่าคุณลงมาสนามบินคุณจะเห็นเลยเครื่องบินกระทรวงเกษตรมาจอดเต็มไปหมดเลย
ครับเพื่อรอทำฝนเทียม อันที่สองก็ผมบอกให้ครับการในการทำไฟฝุ่นที่เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ
นอกประเทศเราไม่พูดถึงนะครับ นอกประเทศประเทศเรานะครับ
เรามีเอกราชของประเทศเราเขาก็มีเอกราชของประเทศเขานะครับ
เราต้องใช้ขอความร่วมมือ ทุกอย่างครับประเทศเป็นประชาธิปไตยกับประชาชน
เราก็ต้องใช้ขอความร่วมมือ นอกประเทศยิ่งต้องใช้ขอความร่วมมือใหญ่นะครับ
อย่าไปโจมตีอย่าไปว่าเขานะครับสำหรับในประเทศไทยผมเรียนอย่างนี้นะครับ
ผมใช่บอกว่าผมพูดตลอดเวลาว่าใช้ขอความร่วมมือจากประชาชน
อย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับประชาชนนะครับ
คนนั้น เก้าสิบเก้า คนให้ความร่วมมือไม่เผานะครับ
แค่หนึ่งคนเผาก็เป็นเรื่องแล้วนะครับหนึ่งคนเผาสมัยนี้เราเผาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าประชาชนบางคนนั้นไม่ได้รับความรู้ในเรื่องนี้มากเพียงพอ
คิดว่าการเผานั้นเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะครับ
เคยเผาได้ก็เผา เพราะอะไรการเผามันง่ายนะครับ
ตั้งแต่ครัวเรือนไปเผาขยะเผาแรงต่างไปนะครับ
ถางหญ้าที่มันรกก็เผาไปจนถึงภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรก็เผาหมด
ถูกไหมครับ วิธีการตรงนี้ครับเราบอกเลยครับว่า
เราต้องความรู้เขาแล้วก็มีกฎหมายบังคับใช้ในบางส่วน

ทำจิตไม่เกิดสิ่งหมายความว่าความร่วมมือให้เขามีความคิดว่า

ไม่ค่อยจะเผาอะไรก็ตามนะเขาต้องมีการวางแผน
เอาเวลาของผมครับ เวลาของผมก่อนครับ

ไม่เดี๋ยวก่อน ดิฉันต้องคุมเวลาเผาอะไรก็
ถ้าที่ฉันได้คำตอบดิฉันจะไปต่อเรื่องอื่นค่ะ
ฉันจะถามว่าตกลงเสหิกำลังจะบอกว่า
รากของปัญหาที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหนคะดิฉัน
เข้าใจที่อธิบายมาทั้งหมด ผมจะบอกวิธีการว่า ปัญหาจริงๆนั่นคือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
แต่วันนี้ที่เกิดปัญหาที่เกิดจากประชาชนจริงๆนะครับที่เราฝุ่นเราเพิ่มขึ้นจากการดำรงชีวิตของประชาชนเรานะครับกายภาพนะ
อันที่หนึ่งธรรมชาติก็คือในเรื่องไฟป่าอะผมผมเรียนต่อไปครับ
เพราะไฟป่านั้นเราต้องสร้างหน่วยป้องกันไฟป่าที่เข้มแข็งนะครับ ค่ะ
ต้องมีเทคโนโลยีและวิทยาการเข้ามาส่งเสริมฮะให้โรงแรมฝันมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ
ให้เจ้าที่ของเขานั้นได้เข้าใจ ในเรื่องของการดับไฟป่านะครับเข้าใจ อะ
เพื่อช่วยเจ้าที่ของภาคภาครัฐอุทยาน ต่างๆกระดับไฟป่านะครับอะ ค่ะ

ที่ว่าประชาชนต่อไปที่จะเผาเนี่ยต้องมีการวางแผนการเผา
เพราะว่าเราจะต้องมี กฎหมายเรื่องต่างๆที่มา ควบคุม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือที่ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะว่าดิฉันไม่ไม่มีช่องเข้า

คำถามตั้งต้นคืออะไรคือสาเหตุที่ลึกที่สุดเดี๋ยวก่อนนะ

แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ใช้สิทธิ์ พาดพิงซึ่ง พูดไปแล้ว ทั้งสองเรื่องมีมี ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิง
เดียวครับ เพราะ ได้ได้เดี๋ยวเสหิถ้าสมมติดิฉันได้คำตอบแล้วดิฉันไปท่านอื่น ได้ไหม อ่า

จะจะนำเรียนคุณจอมขวัญนิดหนึ่งว่าขณะนี้ที่รัฐบาลทำไปแล้วนะครับ

เห็นไหมครับว่าถ้ารัฐบาลเอกประยุทธ์นั้นนะครับ

ท่านประยุทธ์นั้นส่งเสริมในเรื่องของรถไฟฟ้ามากนะครับ

และมีการอนุมัติให้ตั้งโรงงานสร้างรถไฟฟ้านะครับ

แต่ถ้าเรียนให้เสหิแบบไม่หยุดอีกหกจะดุดิฉันนะคะคุณหมอค่ะ

คือเวทีนี้เราไม่อยากจะบอกว่าเราไปโยนบาปให้ภาคเอกชน
ทุกคนที่พูดมาคือข้อเท็จจริงนะ ครับ ค่ะ
แต่การพูดข้อเท็จจริงมันจะต้องหาวิธีการแก้ ค่ะ
การทำลักษณะการประกอบการและก่อมลพิษนะครับ
ก็ต้องมีผู้รับผิดชอบ เราไม่ได้โยนบาปให้ใครนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นอย่าใช้เวทีนี้ไปโยนบาปให้ใคร
เราพูดข้อเท็จจริงนะ อันนี้ต้องขออนุญาตที่ใช้สิทธิ์พาดพิง อ่า

แต่ทุกคนต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย
เมื่อมันเกิดมลพิษขึ้นเนี่ยเรา ต้องร่วมกันรับผิดชอบครับ ค่ะค่ะ
ค่ะคุณหมอ เมื่อสัก ครู่นี้คุณสิทธายกมือเชิญค่ะครับครับก็
ก็เอาเห็นด้วยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวใช้สิทธิพาดพิงไม่จบ
ผมเห็นด้วยกับเสหิครับ ว่านักการเมืองไม่ควรไปโยนบาปให้เอกชน อ่า

แล้วผมก็บอกว่าท่านควรที่จะไปคุยกับเอกชนอะ
แล้วก็มาแถลงให้กับประชาชนเขาเข้าใจ

เพราะว่าอย่าไปโยนบาตรให้เอกชนของนักการเมืองนะใช่
แต่ให้นักการให้เอกชนเนี่ยเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ

คือการเผาเนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นแค่นั้นเอง
ถ้าไปคุยกันไม่ต้องใช้มาตราทางกฎหมาย
ผมเชื่อว่ามหาเศรษฐีของเมืองไทยครับ
เขาก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนเหมือนกัน
ในเมื่อ สอง ล้านกว่าคนมีปัญหาโรคปอดแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะเข้ามาช่วยเข้ามาแก้ไข
เพราะฉะนั้นการลดต้นทุนทำให้กำไรเหลือลดลง
แต่ ทั้งทั้งนายทุนทั้งบริษัทใหญ่ทั้งพี่น้องประชาชน
จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ

เมื่อกี้ผมผมฟังคำตอบว่า ทำละอองฝนบ้างเอาน้ำไปพ่นบ้าง
ผมตั้งคำถามฮะนักวิชาการน้อยใจนะครับ
เพราะว่า เขาบอกกันมากี่ปีแล้ว

ก็ยังเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเข้าใจยังฮะ
คือความสำคัญผิดของรัฐบาล
และไม่ยอมแตะปัญหาตรงๆนี่แหละ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเสี่ยอี้เดี๋ยวก่อน

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เคลียร์ให้ เพื่อนก่อน เคลียร์ให้เพื่อนก่อนคุณชัยวุฒิเชิญค่ะ มา มานิดเดียวนิดเดียว ไม่

ถ้าเกิดปีนี้มันแล้งมาก มันไม่มีฝนตกนะครับ

ไฟไหม้ป่าน้อยเพราะมีฝนตก ต่อเนื่อง

จะได้ไม่ไม่มีไฟไหม้ป่ามากจนเกินไป

ปัญหาจริงๆก็คือไฟป่า สามสิบแปดจุดห้า ล้านไร่เนี่ยนะฮะ
ซึ่งปีนี้ยอมรับว่างบประมาณหรือหน่วยงานที่ไปทำเนี่ยมัน

เพราะว่าไฟป่ารุนแรงมากมันมีปัญหาเรื่องภัยแล้ง

ส่วนเรื่องเกษตรผมว่ามันอย่าไปโทษใครเลยครับประชาชน
ผมคุยกับท่านนายกอะท่านนายกบอกว่าเฮ้ยแล้วคุณจะไปจับชาวบ้านเขาเหรอ

อะ มันทำไม่ได้ ใช่ทุกคน คุยกับนายกเหรอ คุยกับนายกใช่ไหม
ถ้าคุยกับลุงป้อมลุงป้อมจะพูดว่าอะไร ก็
พูดเหมือนกันนี่แหละฮะนั่งคุยเนี่ยนั่งคุยเนี่ยแหละคือ
คือทุกคนก็คุยว่าทำไมไม่บังคับใช้กฎหมาย
ทำไมไม่จับคนที่เผาป่า ถามว่าแล้วถ้าเราจะไปจับชาวบ้านได้หรอ ค่ะ
เขาก็ต้องทำมาหากินเขาปลูกข้าวโพดอยู่บนดอย
ถ้าคุณไม่ให้เขาเผาเขาปลูกต่อไม่ได้

ไปหาวิธีขนตอซังข้าวโพดต้นอะไรมาลงมาเพื่อเอามาทำเชื้อเพลิงให้ได้
ซึ่งอันนี้เทคโนโลยีมันยังไม่ถึง ซึ่งก็ต้องพัฒนาต่อไป
แต่มันในที่ราบเนี่ยเริ่มทำได้แล้วแต่บนดอยนี่ยังยากอยู่นะฮะ
คุณลงไปดูบนดอยคุณลงไปขนต้นข้าวโพดลงมาจากบนดอยดิ สามสี่
ลูกขนลงมาคุณทำได้ไหมต้นทุนเท่าไหร่
คุณชัยวุฒิฉันถามถามเสริมถามเสริมคือเมื่อสักครู่
เอาความจริงมาคุยกันอย่าพูดแต่แบบแบบโลกสวยอะ ที่บอกว่า
ชีวิตบนดอยเขาไม่ได้สบายแบบพวกเรานะ ไปไปต่อ

งั้นที่ฉันเสริมเสริมคุณชัยวุฒิเองค่ะ

ในรัฐบาลประยุทธ์พลเอกประวิตรพูดว่าอะไร

ไฟป่าให้ได้จัดงบเพิ่ม
จัดเทคโนโลยีต่างๆมาดูแลอุปกรณ์ต่างๆ

เราตั้งงบไว้ไม่พอนะครับเพราะว่า
ไฟป่ามันรุนแรงกว่ากว่าปีผ่านๆมา

มันต้องหาวิธีเอา ต้นซัง
อะไรต่างที่เหลือเนี่ยลงมาทำเชื้อเพลิงให้ได้

ทำได้แล้วคุณนรภัทรก็พูดแต่ว่า
บนดอยเนี่ยมันยังทำได้ยากเพราะเทคโนโลยี
การเอารถเข้าไปเก็บการขนส่งเนี่ย

ทำเหมือนพลเอกประยุทธ์แต่ของงบเพิ่ม

ที่ท่านสิทธาฝากผมไปถึงท่านอนุทิน
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คือวันนี้ เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ดูแลเรื่องสุขภาพ
พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า
แต่หัวหน้าผมพรรคผมเนี่ยประกาศชัดเจนแถลงชัดเจนว่า
ถ้ามีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวครับนิดเดียวพี่พาดพิงนิดเดียว สั้นๆสั้นๆ มากเลยเพราะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ หมอถ้าถ้าถ้าให้เดี๋ยวเสหิโกรธดิฉัน
ถ้าใครมาเป็นรัฐบาลก็ทำเหมือนเหมือนกันเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล
ไม่ทำเหมือนที่คุณโอชัยวุฒิพูดแน่นอน จุดหมายสำคัญของนัก
เที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรค
การเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน